คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์หนึ่งฮะหนุ่มป่วยจิตด้วย
แล้วก็เสพยาบ้าด้วยนะฮะทำลายข้าวของภายในบ้าน
ญาติอยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีตายออกมา

เห็นผู้ชายคนนี้โอ้โหกำลังทุบหน้าต่างบ้านอยู่พอดีเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาทุบโป๊กโป๊กเขาให้นะฮะ

คลิปนี้ชาวบ้านเขาแอบถ่ายได้ในระยะไกลนะฮะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลย

คนนี้เกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งท้องที่หมู่สิบ
ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสารานะครับ
ชายป่วยจิตและคุ้มคลั่งคนนี้คือนายดำอายุสี่สิบปีนะครับ

บอกว่าดำเนี่ยโอ้โหเวลาขาดยานะอารวาสตลอดเลย
ญาติญาติต้องหนีตายไปอาศัยอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ
ส่วนชาวบ้านระแวกที่เกิดเหตุก็หวาดภาวะ

กลัวจะถูกนายดำทำอันตรายเขาให้นะครับ

ตำรวจสายตรวจสพท่าสารานำกำลัง
พร้อมกับอุปกรณ์ฮะเหล็กง่ามเหล็กขออะไรต่างปิดล้อมเอาไว้
จนกระทั่งปิดล้อมได้
แล้วก็ใช้จังหวะในการที่จะรวบตัวนายดำ
นายดำถูกรวบตัวยอมให้จับแต่โดยดีไม่มีการขัดขืนนะครับ
สอบถามนายดำก็พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
ขณะที่ญาติญาติให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้
ดำมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
กระทั่งป่วยจิตเวทญาติจึงพาไปรักษา
แต่นายดำไม่ยอมกินยาตามหมอสั่ง

เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายดำส่งรักษาอาการป่วยจิตเวท
ที่โรงพยาบาลท่าสาราแล้วก็ต้องบำบัดเรื่องของยาเสพติดต่อไปนะครับ